งานเดียวกันไปเจอคุณต้าวริสติศวระ
นี่จะแต่งงานแล้วแต่ปรากฏว่าเลื่อนงานแต่งค่ะจริงได้เลิกพฤศจิ
ก็เลยมาแต่งตุลาแล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปรัสเซียมา
ไม่ได้ไปหาสาวรัสเซียนะจ๊ะ ไปถ่ายพรีเดทเวดดิ้ง
ตายแล้วลิ้นดิฉันไปฟังความรู้สึกเลยดีกว่าว่าไปถ่ายมันสวีทกันขนาดไหนนะจ๊ะ

พรีเวดดิ้ง แอนเขาเขาอยากไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับสวยเพราะว่าโบสถ์ที่แอนไปเนี่ยเขาก็ไปเห็นมาแล้วก็ชอบ
ลื่นอย่างที่แอนเขาต้องการแล้วเราก็ชอบด้วยอะไรอย่างนี้
คือเดือนน่าจะเป็นตุลานะครับแต่วันวันยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีครับ
ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวนี้เลิกดีแต่ว่าโรงแรมเต็มก็เลยเลื่อนไปนะคะ
ทริปนี้เช่นเดียวกันค่ะคุณปั้นจันตัวดำของดิฉัน

แล้วก็คือคนกลางไม่ใช่ใครนะผู้จัดการชื่อพี่ฝนนะคะ

ปั้นจันบินไปตามหัวใจ
อาจจะตามหัวใจผมมากกว่าปั้นจันท
เพราะว่าปั้นเขาก็ดูแลผมอย่างดีมาก
ถ่ายรูปให้แล้วก็ถือร่มให้อะไรให้อะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนน้องที่สาวเขาก็อยู่กับสาวไป
เขาดูแลแบบพี่น้องนะฮะ

ทริปนี้ไม่หวานครับหวานกับผมนะส่วนใหญ่

ดูเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้

คือเรื่องการพัฒนาของเขาอยากให้ไปถามเขาเอง

เขาอาจจะแอบคุยกันก็ได้โดยที่ผมไม่รู้ไม่ได้ปิดอยู่
แล้วครับเขาไปก็โหไปสงการคนเยอะก็ตายใช่ป่ะครับ คุณตาก็เป็น พี่ชายที่ไม่ค่อยจะพูดอะไรสักเท่า ไหร่เลยอารมณ์เสีย ค่ะ เออ อันนี้กักแทนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ก็เอาใจช่วยคู่นี้แล้วกันนะคะเป็นการผสมสีขาวกับดำที่มันโอเคค่ะ